สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องก่อติดติดตามอย่างต่อเนื่อง
จนกว่าจะเห็นผลปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจน
เราถึงจะปล่อยวางเรื่องนี้ เรื่องการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชน
แพงเกินเหตุโดยเฉพาะราคายา ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
ที่เขาไปสำรวจมาแล้วเนี่ยแพงเป็นร้อยเท่าพันเท่า
มันเป็นไปได้ยังไงครับที่คิดราคาแพงขนาดนั้น
เราปล่อยกันมาได้ยังไง เราทนกันมาได้ยังไง
นี่คือคำถามที่สังคมไทย ต้องทบทวนและถามตัวเองด้วยนะ
ว่าเราทนกันมาได้ยังไง เราทนกันมาได้ยังไงเพราะเราไม่มีทางเลือก
เราต้องการความสะดวกสบาย เพราะเราคิดว่าเราพอมีเงิน
ก็ไปจ่ายเถอะแลกกับความสะดวกสบาย
แต่วันหนึ่งสังคมไทยไม่ทน เราได้ก่อติดเรื่องนี้มาตลอดเวลา
และเราได้มองเห็นความพยายามจะแก้ปัญหา
ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
คณะกรรมการว่าโดยการกำกับควบคุมราคาเนี่ย
คือกกรเนี่ยเรียกง่ายๆ เขามาจับเรื่องนี้
ผ่านมติคอรมอออกมาตั้งกรรมการออกมา
เพื่อจะดำเนินการตามประกาศ ว่าต่อไปนี้
ราคายา ราคาค่าบริการรักษาทางการแพทย์
เป็นราคาที่อยู่ในความควบคุม ไม่ปล่อยแล้ว
แต่ปัญหาก็คือว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้
ตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนเขาไปยื่นฟ้อง
ไปยื่นต่อสารรัฐมนูล
เขาบอกว่าคำสั่งของกกรนั้นเนี่ย
ไม่ชอบทำ ไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เขาขอคุ้มครองชั่วคราวคือยังไม่ต้องปฏิบัติตาม
วันนี้ก็เห็นหัวข่าว ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
กรมการค้าภายในเดินหน้าคุมราคายา
เฮสารปกครองปฏิเสธคำขอโรงพยาบาลเอกชน
นี่จากข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็แปลว่าต่อไปนี้ กรมการค้าภายใน
จะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มตัว
คำถามก็คือว่าจะเดินหน้าเต็มตัวยังไง
จะขอคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายใน
ในฐานะประธานคณะกรรมการกลาง
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ท่านวิชัยโภชนกิจตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะ

หลังจากศาลปกครองครับ

เอ่อผมเป็นเลขาคณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้า

ครับเป็นเลขาครับท่านเดี๋ยวท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าใจผิด อ๋อเป็น
เป็นเลขา จากนี้ไปจะเดินหน้ายังไงที่จะให้เห็นผลเป็นรูปธรรม
ขอซักซ้อมนิดเดียวที่ที่ที่สุภาพพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ฮะ
คือตอนนี้คดีนี้มันเป็นคดีที่ทางสมาคมโรงพยาบาลกับโรงพยาบาล สี่สิบสอง รายนะครับ
ฮะ ครับฟ้องคดีขึ้นสู่ศาลปกครองนะครับ
เขาฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ขอขอบรรเทาการบังคับใช้ของประกาศของกรมการค้าภายในของกรรมการก่อนนะครับ ครับครับ
นี้คำขอบรรบรรเทาการบังคับใช้หรือก็ภาษาทางกฎหมายก็คือมาตรการคุ้มครองชั่วคราวนั่นแหละ ครับครับ
ศาลยกฟ้องกรณีนี้ คือการยกฟ้องกรณีนี้แสดงว่าศาลก็ไฟเขียวให้ให้กรมให้กระทรวงพาณิชย์ให้กรรมการให้กระทรวงค้าภายในเนี่ย ฮะ
ดำเนินตามภารกิจ ตามหน้าที่ต่อไปได้ ความหมายเป็นอย่างนั้นครับครับ ครับครับ
แต่คดีนี้ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลอยู่นะครับว่าจะตัดสินว่า
จะเป็นปัญหาในทางปฏิบัติไหมถ้าคดียังคาราคาซังอยู่
วงพาณิชย์เองนะครับ ก็ให้ไฟเขียวว่าเรื่องนี้ก็เดินต่อได้เลยนะครับ โดยภารกิจไม่ได้หยุดหย่อนครับ ครับ ครับ
ทีนี้ ขั้นตอนที่ออกมารายละเอียดเนี่ยมีเยอะแต่ตอนนี้กกรท่านเลขาได้ซักซ้อมกับโรงพยาบาลเอกชนแต่ละแห่ง

คือก่อนที่จะออกประกาศฉบับนี้ก่อนที่จะให้ยาแล้วก็ บริการนี้เป็นเป็นบริการควบคุมเนี่ยนะครับ ฮะ ครับ
ได้คุยกันมาหลายหลายเที่ยวแล้วหลายรอบแล้ว นะครับจนกระทั่งถึงล่าสุดนะครับที่เสนอคณะกรรมการนี่แหละที่ทางสมาคมโรงพยาบาลเขาขอถอนตัวออกไปนะครับครับ ฮะ ครับ
แล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลอาจจะมองว่าเราไปจำกัด
การจัดการเรามากไปนะครับ แต่เราท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประ ครับ
ยุทธ์ต้องการให้การตั้งราคามีความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรม คำว่าเป็น
จะรู้และเข้าถึงราคาเข้าถึงค่าใช้จ่ายได้ก่อนที่จะตัดสินใจรักษา นั่นคือ ครับแค่ไหน ฮะแค่ไหนถึง
จะเรียกว่าพอเหมาะสมสมมุติที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกราคายามันแพงกว่าร้อยเท่าพันเท่าเนี่ยนะ
เอาล่ะต่อไปนี้เราตรวจสอบราคายาได้ว่าต้นทุนเท่าไหร่

สมมุติต้นทุนสิบบาทเขาขายกันห้าร้อยเนี่ย

ตรงไหนคือความเหมาะสมที่ผู้ผู้บริโภคบอกว่า
เอาล่ะ ตรงนี้พอใจ

ราคาที่เราให้แจ้งตอนนี้มีสองอย่างนะครับ
ที่จะต้องแจ้ง ภายในวันที่สิบสองกรกฎาคมเนี่ย
มีทั้งราคาทุนที่ซื้อมา
กับราคาที่ขายให้กับผู้ป่วย

ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสาม โรงพยาบาลต้องแจ้ง
เป็นรายการยาทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รายการ ฮะ
นะครับแล้วก็เป็นเวชภัณฑ์อีกประมาณแปดร้อยห้าสิบรายการ ครับ
แล้วเป็นค่าบริการอีกประมาณ ห้าพัน กว่ารายการเนี่ย

ทุกโรงพยาบาลต้องแจ้งแต่ว่า
แจ้งกับใครแจ้งกับแจ้งกับอธิบดีเหรอฮะ

แล้วแล้วผู้บริโภครู้ไหมครับคนป่วยรู้ไหมฮะ อ่า
อย่างนี้ครับทีนี้คนป่วยนะครับ
คนป่วยจะรู้คือรู้ว่าโรงพยาบาลไหน
คิดราคาให้กับคนป่วยในแต่ละรายการยาอย่างไร
ผู้ป่วยสามารถเห็นหมดเลยว่าโรงพยาบาลทั้งหมดสามร้อย

กรมการค้าภายในจะเอาราคาทั้งหมดนะครับ

ไปขึ้นให้ผู้ป่วยได้เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ อ๋อ

ไม่ได้ให้โรงพยาบาลทำเองนะครับพี่สุภาพ ครับ

ราคาต้นทุนกับราคาขาย
ที่เขาแจ้งมาคณะกรรมการที่ท่านเป็นเลขาอยู่เนี่ย
เราจะรับรองหรือยอมรับกันตรงไหนครับว่า
โอ้ นี่คุณเอาเอาเอาเปรียบเกินไปแล้ว

ลายนี้พอดีมีหลักเกณฑ์ตรงนั้นไหมครับ

เราให้ให้โชว์เปรียบเทียบให้เห็นแต่ละโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเราก็บอกแล้วว่าเราจะดูต้นทุนด้วย
ต้นทุนเราไม่ได้เชื่อโรงพยาบาลอย่างเดียว

แหล่งที่มาของข้อมูลก็มีตั้งแต่ผู้นำเข้ายา
ควบคุมราคายาในโรงพยาบาลของรัฐทั้งหมดนะครับ

ทีนี้พอมันมีการเทียบเคียงแล้ว
กรมการค้าภายในจะเห็นความแตกต่าง
การเห็นความแตกต่างถ้ามันเกินระดับที่ความพอดี

คือกรณียากับเวชภัณฑ์เนี่ยเราคิดว่ามันไม่ควรแตกต่างกันมาก ครับ
นะครับเพราะว่าต้นทุนมันคงไม่แตกต่างกันมาก ครับ

เดี๋ยวนี้เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขาเป็นเครือกัน
คาดหวังว่าระบบการตลาดเนี่ยมันจะมันจะบอกว่าที่ไหนแพงที่ไหนถูก

แต่ว่าถ้าในเครือเนี่ยเขาคิดเหมือนกันหมด

นั่นก็มาตรการกฎหมายที่ที่ที่ทางกรมค้าภายในดูแลจะตามมานะครับ
ตามมาคือหนึ่งแหละเราจะต้องตั้งคำถาม
ว่าที่คุณคิดอย่างนี้นี่คุณได้ต้นทุนตัวไหนมาเป็นตัวคิด
ถ้ามันขายเกินต้นทุนมากเกินไปนะครับ
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ครับ
ที่ผมเคยเรียนไว้ว่ามันบางราย
ถึง แปดพันเปอร์เซ็นต์ บางราย นะครับ ชุด กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ จะกรมการค้าภายในจะเชิญมาคุย นะครับ วันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดพี่สุภาพเรียนไว้เลยว่าทั้งสามร้อยห้าสิบสามโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเชิญ เชิญคุยที่กระทรวง เออนั่นแหละ นั่น นั่นสิอ่า ฮะ มิมิ ฮะ
ครับทีนี้ทีนี้ถามอีกคำเดียว
ถ้าประชาชนไปเห็นราคายาที่ประกาศในโรงพยาบาล
พอไปดูในบินไม่ตรง
เขาจะไปไปหาใครไปพึ่งใครไปร้องเรียนกับใครครับ
ที่ให้เขาแจ้งไปที่หนึ่งนั้น
เบอร์สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าหนึ่งได้เลยนะครับด่วนทันทีเลยนะครับ ฮะ
อันที่สองไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ทุกจังหวัดมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอยู่
หรือไม่นะครับสะดวกไปที่กรมการค้าภายในเลย
เจ้าหน้าที่เขาพร้อมจะเอาจริงเอาจังไหมฮะ
พร้อมไอ้ที่พร้อมเลยครับพร้อมเต็มร้อยครับ
แล้วก็โทษโทษแรงครับพี่สุภาพตอนนี้นะครับ
ถ้าเปิดราคาแค่สิบบาทสมมติเราไปคิดสิบห้าหรือยี่สิบเนี่ยนะครับ
โทษมันคือจำคุกห้าปีแล้วก็ปรับหนึ่งแสนครับ
นั่นสิถ้าถ้าเอาจริงเอาจังกันถึงขนาดนี้คงไม่มีใครกล้า
เดินถึงเดินถึงจุดนี้แล้วคิดว่าคงกฎหมายคือกฎหมายครับ เพราะว่า ครับครับ
เพราะว่าล่าสุดนะครับเราเห็นแล้วว่าสากลเขาทำกันหมด
แล้วเรื่องค่ารักษาพยาบาล เออนั่นสิครับ
แม้กระทั่งอเมริกาเองนะครับประธานาธิบดีอเมริกาออกคำสั่งพิ

ครับมีเวลาน้อยไปหน่อยแต่ว่าฟังแล้วมีความหวังนะท่านอธิบดีครับ

หนึ่งจะมีการใช้บังคับกฎหมายอย่างจริงจังนะท่านนะ

ขอบพระคุณครับคุณวิชัยโภจนกิจครับ

ฟังแล้วพอมีความหวังครับ

ที่มันขายแพงกันเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนี่ย
หลายพันเท่าเนี่ยมันควรจะไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้ว
ตามดูเรื่องนี้กันต่อฮะคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ

เราตามติดกันอย่างต่อเนื่องนะอาจารย์นะ
จนล่าสุดนี้นะฮะก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปเมื่อวาน
อาจารย์ต้องหยิบมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ